วัสดุสำคัญที่ใช้ในการตีหม้อของชาวไทยโคราชก็คือดินเหนียว
ซึ่งจะต้องใช้ดินเหนียวสองลักษณะผสมกัน โดยแบบแรกเป็นดินเหนียวสำหรับเป็นวัสดุหลัก
ในการขึ้นรูปหม้อ หาได้ทั่วไปในพื้นถิ่น
และแบบที่สองคือดินเชื้อ ซึ่งก็คือดินเหนียวที่แช่น้ำให้เหลวแบบโคลน
นำมาผสมกับแกลบ แล้วนำไปตากให้แห้ง
นำไปเผา ตำ ร่อน แล้วจึงนำวัสดุทั้งสองลักษณะนี้
มาผสมกันก่อนที่จะนำไปตีหม้อขึ้นรูปทรง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน